เพื่อไทยใส่เกียร์ถอยประธานสภาย้ำกอดคอตั้งรัฐบาลต่อ
คุณผู้ชมบางคนบอกโหยเบื่อแล้วอะเริ่มเบื่อแล้วนะเริ่มเบื่อแล้วนะ แต่ ถ้า จริง เหรอ

คุณพิธาพูดเอาไว้ถ้าเมื่อไหร่คุณเบื่อเขา

เข้าทางเขาส่วนแฟนเพื่อไทย

ถ้าสวนะครับคือเสียงไม่พอที่จะให้คุณพิธาเป็นนายก
ไม่ผ่านด่านสวว่างั้นเถอะ

นัดแล้วคุณผู้ชมนะเป็นทางการด้วยออกหนังสือเลย
นะครับนัดประชุมสอสอนัดแรก
เพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภา สี่ กรกฎาคมนี้ครับ
ครั้งแรกในวันอังคารที่สี่กรกฎาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
การประชุมครั้งนี้มีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญคือ
การให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนรับหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ

และสามเลือกรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
ถามว่า จะประชุมเลือกประธานสภากันแล้วเนี่ย
ทั้งสองพรรคนั้นน่ะ ก้าวไกลกับเพื่อไทยเขาเขาตกลงกันได้ยัง

ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักยืนยันว่า
ก้าวไกลพร้อมเข้าร่วมประชุมสภาในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้
ส่วนการโหวตประธานสภาเชื่อมั่นว่าจะเรียบร้อยดี
ทั้งสองพักจะต้องมีข้อสรุปแน่นอน
และจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
ตามเจตนารมณ์ของนะครับของประชาชนนะครับ
ทำไมถึงต้องตกลงกันให้ได้เมื่อวานดอมพูดไว้น่าสนใจ
ซึ่งไปสอดคล้องกับคุณหญิงสุดารัฐ
คุณพงเทพเทพกาญจนาพูดว่าไงนะ
บอกว่าถ้าระหว่างที่เพื่อไทยเสนอคนหนึ่ง

ระหว่างนั้นถ้าเสียงมันยังคานกันอยู่เนี่ย
อาจจะมีฝ่ายที่เขารวมกันเป็นปึกแผ่น
แล้วแทงสวนขึ้นมาอีกชื่อหนึ่ง ชนะเลยยุ่งกันใหญ่เลยคราวนี้
ไปดูครับคุณผู้ชมมันมีสองรูปที่ปรากฏอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดีย
นะครับแก่นำสองพักเนี่ยฮะ นางสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักก้าวไกล
โพสต์ภาพการหารือกับแก่นำพักเพื่อไทย
บอกทำงานต่อไม่รอแล้วนะนี่ครับแล้วก็อีกรูปหนึ่งเป็นภาพเดียวกันนั่นแหละ นะครับอืม
ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ก็โพสต์ลงไอจีส่วนตัวระบุข้อความว่า
หารือร่วมกันเพราะเราทำงานกันเป็นทีมค่ะ
ทั้งสองรูปนี้คุณผู้ชมครับเป็นรูปที่ถ่ายโดยคนคนเดียวกัน
มุมเดียวกันช็อตเดียวกันเป็นบรรยากาศการประชุมร่วมกัน
ระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลครับ
แล้วก็ไอจีสตอรี่ของคุณอิ๊งเมื่อสักครู่นี้ที่เห็น
ก็คือมีการไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็แทนให้เห็นว่า
นี่นะคะนี่มีการประชุมร่วมกันแบบนี้
นี่แหละนี่แหละเอาล่ะมันจะทำให้คนที่เขาเชียร์กันอยู่สบายใจได้หรือเปล่า
อืม อืม หรือเปล่าต้องมีคำนี้นั่นแหละอย่างที่พี่เบิร์ตบอก เออ หรือ เปล่า
เพราะอะไรไอ้เรื่องของตำแหน่งประธานสภายังไงนะคุณหมอชนน่าน
คือแย่งเอ้ยไม่แข่งเอ้ยขอเอ๊ะใช้คำไหนดีคะ
ลองฟังคุณหมอชนน่านพูดถึงเรื่องตำแหน่งประธานสภาหน่อยค่ะ
เราร้องขอไปว่าท่านจะพิจารณาให้หรือไม่
ใช่ไหมครับไม่ใช่การยื้อแย่งไม่ใช่การบีบบังคับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวงเจรจาเนี่ยแต่ละฝ่าย
เขารู้สิทธิ์ของตัวเองดีเราเข้าใจครับว่า
เขาควรจะได้รับสิทธิ์เป็นประธาน เราก็ถือสิทธิ์นั้นไง
เราเลยจริงขอเข้ามาว่า
ขอมาเป็นของอันดับสองได้ไหมเนี่ยนะที่เราจะทำงานร่วมกัน
เพื่อดุลยภาพในการทำงานนะครับ
ท่านเป็นประมุขฝ่ายบริหารแล้วเราขอเป็นประมุขนิติบัญญัติ

แล้วก็ไม่ได้เป็นการหักหลังพี่น้องประชาชนแต่ประการใด

เนี่ยเราต้องการคำตอบเป็นหลักการเท่านั้นเองครับ

ไม่ได้แย่งไม่ได้แข่งแต่ขอ
สิ่งที่คุณหมอชนน่านคุณผู้ชมผมนำเรียนตามตรง

มันเป็นเรื่องปกติของการจัดตั้งรัฐบาล
ที่มันจะต้องมีการเจรจาต่อรองคุณให้ได้เปล่า
ถ้าคุณให้ไม่ได้ก็คุยกันใหม่
มันเป็นอย่างนี้จริงครับคุณผู้ชมเรื่องของการเมือง
แต่พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตว่าท่าทีของหมอชนน่าน

กับวันก่อนหน้าต่างกันไหม
เพราะว่าวันก่อนหน้ายังดูแบบฮึ่มฮ่ำอยู่เลยไหม
จำได้ไหมคุณผู้ชมวันก่อนหน้าเนี่ยที่ยืนยันหนักแน่นอะ
ว่าเพื่อไทยต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
แล้วก็ยังมีการพูดถึงอะไรนะ
บวกหนึ่ง สิบสามบวกหนึ่งที่พี่เบิร์ดเพิ่งเล่าไป

ถ้าเกิดคุมไม่ได้ก็จะปล่อยฟรีโหวต
ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานนี้คุณหมอชนน่านก็ดูมีท่าทีอ่อนลงนะ
กลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิ์ของพักอันดับหนึ่ง
จะตัดสินใจให้หรือไม่ให้ก็เพราะเพื่อไทยขอไม่ได้แข่งไง
ทีนี้เรื่องนี้นะคุณผู้ชม ดูเหมือนจะโอเคลงด้วยดีไหม
หรือเราจะต้องรอ confirm วันที่เท่าไหร่นะ

ใช่ที่จะมีการประชุมร่วม
ไม่รู้ว่าอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องสูตรเนี่ยสิบห้าบวกหนึ่ง สิบสามบวกหนึ่ง

เรื่องนี้นายภูมิธรรมเวชยชัยเลยค่ะ
ที่การพักบอกว่ายังไม่เคยได้ยินสูตรนี้เลยนะ
สื่อสื่อไปเอามาจากไหน
มันก็มีแต่สูตร สิบสี่บวกหนึ่งนั่นแหละ
เป็นจุดเริ่มต้นที่คุยกันระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยไง

ก้าวไกลกับเพื่อไทยจะนัดคุยกันสองกรกฎาคม

จะคุยกันจนได้ข้อยุติและจะได้ข้อสรุปที่ดีด้วย
เพราะว่าเพื่อไทยเขาก็ยืนยันว่าจะร่วมมือกับก้าวไกล

เพราะว่าตอนนี้ถูกผูกมัดด้วยอานัทประชาชน
ถึงอยากจะออกไปแต่ก็ออกไม่ได้

แต่โดนโดนประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียงเนี่ย

แต่ฟังแล้วมันก็แหม่งแปลกไหมอะพี่เบิร์ต
ตกลงอยากทำอยากอยู่หรือไม่อยากทำหรือไม่อยากอยู่
คุณผู้ชมลองฟังดูเขาเปรียบเทียบแบบนี้ว่าเนี่ย
อานัทของประชาชนมัดให้ติดกัน

เปรียบเหมือนกับการคลุมถุงชน
ถ้าคลุมถุงชนแสดงว่าบ่าวสาวเขาไม่ได้เต็มใจเหรอ

อย่าตีความสิเรามันจะดีอยู่แล้วเชียว
ก็อันนี้เราพูดตามจริงคุณผู้ชมรู้สึกแบบนั้นไหม

แล้วเนี่ยนายภูมิธรรมก็บอกว่านี่ไงมันเหมือนกับการคุมถุงชน

เพราะว่าเสียงของประชาชน ยี่สิบห้า ล้านเสียงสำคัญที่สุด
ก็ดีไม่ดีวันนี้นักข่าวอาจจะไปถามท่านอีกรอบนะ
ถามท่านภูมิธรรมนะว่าเอ๊ะคลุมถุงชนเนี่ยหมายถึงอะไร
ท่านอาจจะเปลี่ยนคำเปรียบเปลยใหม่